ที่มีการบุกเข้าไปตรวจค้นในที่พักของเสียโป้
แล้วก็จับกลุ่มเสียโป้ฐานโฆษณาชักชวนให้คนเนี่ย
เล่นการพนันนะครับก็จับกลุ่มได้ทั้งหมดสิบสามคน
ก็มีทั้งเสียโป้มีแฟนเสียโป้ภรรยานะ
แล้วก็มีพี่ชายเสียโป้ภรรยาของพี่ชายเสียโป้และคนอื่นด้วยนะครับ
ก็เมื่อวานนี้นะฮะทางตำรวจกองปราบ
ก็เตรียมนำตัวไปส่งสารอาญานะครับที่จะฝากขัง
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เสียโป้พูดกับสื่อหลายรอบนะ
รอบแรกก่อนรอบแรกเนี่ยระหว่างที่ตำรวจกองปราบ

ตำรวจคุมตัวนายเสียโป้ไปขึ้นรถควบคุมผู้ต้องหา
นายเสียโป้ได้พูดกับสื่อมวลชนพูดกับผู้สื่อข่าว
ที่ไปดักถ่ายดักรอตรงนี้จ่อไมค์ไว้ตรงนี้
โดยบอกว่าคดีนี้มีเงื่อนงำเอาคดีเก่ามาฟ้องใหม่
มีคนถามว่าผมจะอยู่หรือตาย
อยากให้เปิดเผยสำนวนออกมาเพราะเชื่อว่าถูกกลั่นแกล้งนะครับ
แล้วก็บอกว่าแต่ผมยังเชื่อมั่นว่าศาลจะให้ความเป็นธรรมอยู่
และก่อนหน้านี้ผมก็ยังเคยส่งข้อความหาผบตรมาก่อนแล้วด้วย
นี่ฮะประโยคนึงที่เสียโป้พูดกับสื่อมวลชน
ขณะที่อยู่ที่กองปราบกำลังจะถูกควบคุมตัวขึ้นรถนะครับ
จากนั้นตำรวจคุมตัวนายเสียโป้เดินขึ้นรถควบคุมตัวผู้ต้องหาทันทีนะครับ
ขณะที่นายสันทนประยูณรัฐได้มีการพูดถึงผู้มีอิทธิพลภาคตะวันออกนะครับ
โดยบอกว่าเคยส่งข้อความไปหาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แต่เบอร์ที่ติดต่อไปนั้นไม่ใช่เบอร์จริงนะครับ
คุณผู้ชมฟังทั้งเสียงของเสียโป้ฟังทั้งเสียงของนายสันทนะ
ที่พูดเกี่ยวกับเรื่องการที่ให้ข้อมูลกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ฮะ เอาคดีเก่ามาฟ้องใหม่ แล้วก็จะ ถามผมถามผมว่าจะอยู่หรือเปล่า แน่นอนครับ ผมอยากให้สำนวนเปิดเผยออกมามากเลย นะครับ

อืม
นั่นนะครับก็นำตัวเสียโป้ขึ้นรถควบคุมผู้ต้องหานะครับ
แล้วก็เดินทางไปที่สารอาญารัชดานะครับ
เมื่อเสียโป้เดินทางถึงสารอาญารัชดา
เขาก็ตะโกนพูดกับสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่ง
บอกว่าถูกนำคดีเก่ามาฟ้อง

เนี่ยสั้นตรงนี้นะฮะว่าเป็นคดีเก่า

ผมไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรแบบนี้นะครับ
ทีนี้ทางด้านของนายสันทนประยูณรัฐ

ก็ได้เดินทางมายื่นประกันตัวนายเสียโป้

มาประกันตัวนายเสียโป้ไปนะครับ
ซึ่งเราก็ทราบข่าวกันมาอยู่แล้ว
ว่านายสันทนะก็ถือว่าสนิทชิดเชื้อกับเสียโป้เหมือนกันนะครับ

หลังจากนี้จะให้เสียโป้ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ
กับศูนย์ปราบปรามอาธิกรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือสนพญาไทยนะครับ
ที่ล่าสุดเสียโป้ได้ไปลงบันทึกประจำวัน
ว่ากรณีที่ปรากฏภาพทางโซเชียล

เป็นภาพเก่าที่เคยถูกดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้
โดยพนักงานอายการมีความเห็นครั้งนั้นคือสั่งไม่ฟ้อง
ส่วนเขาจะเข้ามารับผิดชอบในเรื่องนี้
เพราะเป็นคนสั่งให้เสียโป้งดจ่ายสวยเจ้าหน้าที่
ถ้าให้จ่ายก็คงไม่มีคดีแบบทุกวันนี้นะฮะ
ฟังเสียงของนายสันทนะกันหน่อยนะครับ
ตั้งแต่เขามาใกล้ชิดผมนะโป้นะ
ผมก็สั่งงดจ่ายทุกบัญชีทุกคนทุกหน่วย
มันก็มีปัญหาอย่างนี้ตลอดนะ
คือผมก็รำคาญนะเนี่ยมันก็เรื่องเสียเวลาผม

ผมรู้อยู่ในใจไงว่ามันเพราะผมใช่ไหม
มันก็ใช่เพราะฉะนั้นท่านจะเอายังไง
ถ้านายกบอกจะสั่งจ่ายไปเลยจะได้จบ
เอามันก็ต่อไปมันก็เอาจ่ายกันไปทุกคน

จำเป็นต้องอยู่แบบนี้แล้วก็อยู่กันไป
หากันไปแล้วก็จ่ายเข้าไป เอ่อ

การที่ทางพนักงานอายการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง

แล้วก็คิดว่าไอ้คดีเก่าคดีนี้แหละ
ที่กลายเป็นคดีที่ตอนนี้เสียโป้ถูกจับกลุ่ม
ก็เหมือนเอาคดีเก่ามาเล่าใหม่
เอาคดีเก่ามาจับกลุ่มเสียโป้นะครับ
โดยนายสันทนะก็บอกอีกว่า
ผมมองว่าในครั้งนี้นายเสียโป้ถูกกันแกล้ง
และผมก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งในคดีนี้
ไม่ว่าจะเป็นหลงจู้สมชายหรือเจ้าหน้าที่รัฐ
พยายามจะเรียกรับผลประโยชน์จากนายเสียโป้
อันนี้เปิดเผยออกมาแฉออกมาแบบนี้นะครับ
ซึ่งแท้จริงนั้นหลงจู้กับนายเสียโป้

ก่อนที่นายเสียโป้จะมารู้จักกับผมซะอีกนะฮะ

ทั้งคู่มีการยืมเงินมีการโอนเงิน
เพื่อให้ไปเล่นการพนันซึ่งกันและกันเท่านั้น
นายเสียโป้จะมาชักชวนให้ผมรู้จักกับหลงจู้
ผมก็เคยตำหนินายเสียโป้ไปว่า

อันนี้มันก็เป็นเรื่องลึกเกี่ยวกับหลงจู้
แล้วก็คนที่มีอิทธิพลในพื้นที่ของจังหวัดระยอง

ผมเนี่ยก็มารู้เรื่องของบ่อนที่ระยองและที่พัทยานะครับ
หลงจู้คนนี้ที่มีการพูดคุยกับเสียโป้เงินทองการพนัน

และเข้าใจว่าผมกับเสียโป้รู้กัน

แล้วก็พวกผมเนี่ยถูกคมขู่กดดัน ให้ยินยอมนะฮะ

นายสันทนาก็เลยบอกทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องเก่า

แต่ทีนี้ก็ถูกเอามาร้องใหม่เอามาฟ้องใหม่นะครับ
นายสันทนะก็ร้องเรียนสื่อมวลชน

กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้จับเจ้าของเว็บพนันออนไลน์
เป็นตัวอย่างอีกสัก หนึ่งถึงสอง ราย
โดยสองเว็บนี้เป็นเว็บอะไรอย่างไรบ้าง
คุณผู้ชมฟังเสียงนายสันทนะ

ชื่อนามสกุล นะ เอาหน้าตาไปก่อน นี่คือนาย
แล้วดูความสัมพันธ์ ชูหันมาด้านนี้หน่อย ส่วนอีก
คน ความสัมพันธ์ลูกบุญธรรมเหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่อดีตบิ๊กตำรวจเป็นบิ๊กตำรวจ ชื่อเล่น
ป่า เจ้าของเว็บคนนี้ ชื่อ เป็นต่อ
นี่แหละฮะที่นายสันทนะแฉออกมานะครับ

หากนายกรัฐมนตรีอยากได้ข้อมูล
ที่ผมบอกชื่อเล่นอะไรเนี่ยปอปาเป็นต่ออะไรเนี่ยนะฮะ
ผมก็ยินดีจะมอบให้ทั้งหมด
เพราะถือว่าเป็นเว็บพนันออนไลน์ใหญ่นะครับ
ซึ่งถ้ายึดทรัพย์เจ้าของสองเว็บพนันออนไลน์ใหญ่นี้ได้นะฮะ
พื้นที่สนามฟุตบอลก็ยังไม่พอวางกองทรัพย์สิน
จากการได้ของพนันออนไลน์ของสองเว็บนี้เลย

คุณคิดดูเขาบอกมันเยอะมากนะครับ

พอหลังจากที่ตำรวจกองปราบเนี่ยควบคุมตัวนายเสียโป้ไปที่ศาลอาญาเรียบร้อยแล้ว
ไปขอสารในการฝากขังผลัดแรกนะครับ
ปรากฏว่าสารอาญาได้มีคำสั่ง
ระบุถึงกรณีนายเสียโป้และผู้ต้องหาร่วม สิบสาม คน
ได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์ขอประกันตัวชั่วคราว

เป็นเงินสดคนละหนึ่งแสนบาทในชั้นฝากขังนั้น

สารพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหา

ประกอบข้อคัดค้านของพนักงานสอบสวนแล้ว
เห็นว่าตามคำร้องของพนักงานสอบสวน
พนักงานสอบสวนขอฝากขังผู้ต้องหากับพวก
โดยมีการแบ่งหน้าที่การกระทำความผิดเป็นกระบวนการ
หมายถึงว่าผู้ต้องหากับพวกเนี่ยนะ
และคดีนี้มีผลกระทบต่อความสงบสุขของประชาชน
และความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจนะครับของประเทศโดยรวม
หากอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวผู้ต้องหาไป
มีเหตุอันควรเชื่อว่าผู้ต้องหาจะไปยุ่งเหยิง
หรือทำลายพยานหลักฐานหรือจะหลบหนี
จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
ให้ยกคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวนี้นะครับ
และผู้สื่อข่าวก็รายงานอีกนะครับว่าระหว่างที่เสียโป้เนี่ย
กำลังจะถูกควบคุมตัวขึ้นรถควบคุมผู้ต้องขัง

สารไม่ให้ประกันตัวก็ต้องนำไปฝากขัง
เสียโป้มีสีหน้าอิดโรยพร้อมกับตะโกนเมื่อกี้เห็นไหม

บอกว่าทำกับผมคนเดียวจะดีกว่าอย่าทำกับครอบครัวผม
ถ้าจะแกล้งแกล้งผมคนเดียวอย่าแกล้งครอบครัวผม
และยังมีผู้ต้องหาในกลุ่มที่ถูกจับสิบสามคนเนี่ยนะฮะ
พวกผมถูกทำร้ายร่างกาย
และถูกบังคับให้มาชี้ตัวเสียโป้
ซึ่งผมไม่รู้จักแต่ก็ต้องชี้ตัวเสียโป้ครับ
คุณคิดดู นี่เป็นเสียงสะท้อนจากผู้ต้องขังมานะ
แต่ทั้งหมดก็ถูกควบคุมตัวขึ้นรถ
โดยไม่เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงแต่อย่างใดนะครับ
แต่ทีนี้ทางด้านของตำรวจเองเขาก็ยืนยันว่าพยานหลักฐานชัดเจน
พบตรบอกตั้งแต่วันที่แถลงวันก่อนแล้วบอกว่า
มีการรวบรวมพยานหลักฐานมาสี่เดือนกว่าจะมามีการจับกลุ่มวันนี้
ใช่แล้วก็ช่วงนี้คือเข้มเลยนะพบตรนำเองเลย
ในการไปตรวจแล้วก็บุกทลายเว็บพนัน
เมื่อวานก็บุกทลายเว็บพนันของกลุ่มนักศึกษา
วบสี่นักศึกษาเงินหมุนเวียนอีกสามร้อยล้านบาทนะฮะ
แล้วก็ไปทลายสี่เว็บพนันดังเปิดเล่นครบวงจร
รวม สามสิบสี่ แอดมิน พบเงินหมุนเวียนอีกเป็นพัน
ล้าน ดิฉันฝากหมายเลขโทรศัพท์แล้วกัน

แสข้อมูลเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์นะคะ
ศูนย์บริการข่าวสารและรับเรื่องร้องเรียน

โทรแจ้งหน่อยก็ดีเพราะว่ามันเป็นภัยสังคมจริงนะคะ